สำหรับอุบัติเหตุบนท้องถนนเพราะมันเกิดขึ้นทุกวันจริง
ครั้งนี้เกิดขึ้นที่จุดยูเทิร์นร้อยศพที่จังหวัดนครปฐม
ที่มันน่าเศร้าเพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

คุยกันแล้วก็อีกไม่กี่กิโลจะถึงบ้านอยู่แล้วค่ะ
จะกลับไปทานข้าวด้วยกันแต่เขากลับไปไม่ถึงบ้านนะคะ

รถยนต์ทะเบียนกไก่พพหกหนึ่งเจ็ดสามนครปฐม
อยู่ในสภาพด้านหน้าเนี่ยพังยับเยินยู่ยี่ไปหมดเลยนะคะ
ในรถเนี่ยมีศพของนายเฉลิมพลสงวนพงศ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นผู้คุมเรือนจำกลางจังหวัดนครปฐมค่ะ
หงายเสียชีวิตจมกองเลือดคาเบาะรถเลย
ห่างกัน ยี่สิบ เมตร มีรถเทรลเลอร์พ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
ทะเบียน เจ็ดศูนย์ เก้าสี่ศูนย์เก้า นะคะ พระนครศรีอยุธยา
ที่บรรทุกเหล็กแท่งมาเต็มคันจอดอยู่ริมถนน

นายเจษดาหลวงใจวัยห้าสิบแปดปีเป็นคนขับรถเทรลเลอร์

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาก็ขับรถบรรทุกเหล็กออกมาจากซอย

ทีนี้เขาก็จอดรอจังหวะจะยูเทิร์นกลับรถ
อยู่ได้ยินเสียงดังโครมที่ท้ายรถ

ยางน่ะอยู่ดีแต่ท้ายรถเนี่ย
มีรถเก๋งพุ่งมาชนเต็มแรงแบบนี้ค่ะ

จุดยูเทิร์นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก

ก็มีรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถพ่วง

แล้วคือเพิ่งวางโทรศัพท์กับแฟนว่า

แต่สุดท้ายก็กลับไปไม่ถึงบ้านนะคะ

พเมืองประจวบคิริขันค่ะตรวจสอบนี่เลย
มองแทบไม่ออกอะค่ะว่ามันเคยเป็นรถตู้มาก่อน
เป็นรถตู้ของมูลนิธิเมตตาธรรมสุราธานีนะคะ

มีผู้บาดเจ็บติดอยู่ในรถเจ็ดคนด้วยกัน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำผู้บาดเจ็บออกมาจากตัวรถ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคะ
คนขับคือนายกฎชวันอ่อนคำค่ะเขาบอกว่า
ขับมาจากสุราธานีจะนำชาวบ้านไปร่วมทำบุญที่กรุงเทพ
แต่ถึงจุดเกิดเหตุริมถนนเพชรเกษมที่หมู่แปดในตำบลเบาะนอกเนี่ย
เขาหลับในมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้คุณดูสิ